คุณผู้ชมครับมาดูข่าวนี้หน่อยนะฮะที่มรยองผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ไป
เกือบตายเกือบคอขาดไปเจอสายสื่อสารโอ้ห้อยลงมาพาดคอค่ะอ่า
ไปดูเหตุการณ์ดูเขาถกเสื้อให้ดูแดงเป็นเส้นเลยเห็นไหมนะครับโอ้โห
อีกแล้วนะครับสายสื่อสารครับคนเจ็บคือคุณพงศธรแก้วโพอายุสามสิบสองปีครับ
เนี่ยเขาก็โชว์ให้ดูแบบแผลเห็นไหมใต้คางเนี่ยเป็นปื้นแดงเนี่ยสายสื่อสารมันครูดไป
เฉือนเข้าไปนะฮะบาดเจ็บบวมแดงเขาบอกว่าโอ้โหพี่ผมคอเกือบขาดนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบ่ายสามโมงกลางวันแสกของวันที่สิบสี่มิถุนายนเมื่อวานล่ะครับ
ขี่รถไปตลาดถนนเทศบาลใกล้กับโรงพยาบาลปลวกแดงระยอง
ตอนนี้ต้องกินยาแก้อักเสบเพราะว่าคอบวมเจ็บคอมาก
คุณพงศธรบอกว่าจุดเกิดเหตุมันมีสายสื่อสารขาดแล้วมันห้อยลงมาบนถนน
ไม่ใช่ครั้งแรกเป็นแบบนี้บ่อยตนเองขี่รถจักรยานยนต์ผ่านทุกวันวันละหลายรอบ
เพราะบ้านอยู่แถวนี้ที่ผ่านมาเคยเก็บสายสื่อสารเอาไปกองไว้ก็มี
เพราะมันห้อยแล้วมันตกลงมารอบนี้เป็นจังหวะที่สายสื่อสารขาดพอดิบพอดี
แล้วเป็นจังหวะที่ขี่รถผ่านพอดีมันก็เลยพันคอคูดไปบาดเจ็บเลย
เพราะดีไม่ได้ขี่เร็วไม่งั้นคออาจจะขาดก็ได้
ฝากเตือนอุทาหรณ์เลยฮะสำหรับคนที่สัญจรผ่านไปมาก็ต้องระวัง
และฝากไปถึงหน่วยงานที่รับผิดชอบตรวจสอบแก้ไข
เพื่อให้ประชาชนปลอดภัยมากกว่านี้
เขาฝากมาว่าอย่ามักง่ายอย่าเอาแค่สายสื่อสารไปขึงกับเสาไฟ
แล้วพาดผ่านไปมาโดยที่ไม่มีอะไรยึดไม่ให้มันแข็งแรง
ถ้าเกิดปล่อยไว้สักวันอาจจะเกิดเหตุการณ์ที่คนถูกสายไฟ
บาดคอจนเสียชีวิตก็ได้

ไปลงบันทึกประจำวันที่สภปลวกแดงแล้ว

รับผิดชอบกับเรื่องนี้ต่อไปครับ